โอ้โห น้ำแข็งเคยเปลี่ยนชื่อป่ะ?

เหรอผมก็เปลี่ยนแค่ครั้งเดียว
แล้วก็ไม่ได้จะเปลี่ยนไปกลับไปเป็นชื่อเดิมอีกอะไรอย่างนี้

นี่ไงจะถามว่าตอนที่พี่เปลี่ยนครั้งเดียวพี่ต้องใช้ใบรับรองจิตปะ
ไม่ต้อง แต่อันนี้มันเป็นปัญหาที่จะต้อง เออ
สำหรับคนที่จะเปลี่ยนกลับไปใช้ชื่อเดิมหรือเปล่า
ใครที่เคยเป็นกรณีแบบนี้มันต้องใช้ไหม
ใบรับรองแพทย์ที่บอกว่าคุณมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์
ลูกสาวจะไปทำอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับ
ที่อำเภอไม่พอใจนะครับ
นางอนันตาถิ่นจนะอายุห้าสิบแปดปีนะครับ

เล่าบอกลูกสาวธนัดพรปัญญานุกิจอายุยี่สิบเจ็ดปี

หลังจากเปลี่ยนชื่อแล้วก็งงแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดี
เพราะว่าได้รับเอกสารคำสั่งของนายทะเบียนมาด้วย
และมีข้อความระบุว่าหากจะเปลี่ยนชื่อกลับไปใช้ชื่อเดิม

จะต้องนำใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่ามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนมาแสดงด้วย
เนื่องจากผู้ร้องขอเปลี่ยนชื่อบ่อยครั้ง
หรือว่าเป็นเพราะว่าขอเปลี่ยนชื่อบ่อย ต้องดูด้วยนะว่าบ่อยมันบ่อยขนาดไหน เออ
ก็พาลูกสาวย้อนกลับไปขอพบในอำเภอหน่อยสินะครับ
เพื่อให้แก้ไขเอกสารแต่ในอำเภอไม่ให้พบ
ทั้งคู่จึงไปพบกับนายทะเบียนเพื่อตรวจสอบนะครับแล้วก็ถามสาเหตุ

จากนั้นนายทะเบียนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ

กับลูกก็รีบกลับออกมามาร้องเรียนกับนักข่าว
บอกว่าทำแบบนี้กับประชาชนได้ยังไงคุณผู้ชมลองฟังหน่อยฮะ เกินไปมาก และไม่เหมาะสมที่ต้องมาเขียนแบบนี้ ในทั่วประเทศอะคิดว่าไม่มีหรอกที่ใครที่เขาจะให้มาเขียนแบบนี้ไม่มี
นางสาวธนัดพรนะครับเธอเล่าต่อบอกว่า
เคยเปลี่ยนชื่อครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
แล้วมาเปลี่ยนเป็นครั้งที่สองเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนี้
แต่เป็นการเปลี่ยนกลับไปใช้ชื่อเดิม
ซึ่งนายทะเบียนที่เป็นผู้หญิงแสดงท่าทีไม่เต็มใจจะดำเนินการให้
แต่สุดท้ายก็ยอมเปลี่ยนให้แต่มีเอกสารคำสั่งที่ว่ามาด้วยนะครับ
แล้วยังพูดด้วยว่าถ้าจะมาเปลี่ยนชื่ออีกจะไม่ทำให้แล้วนะ
เออยังไงล่ะเรื่องนี้ผมผมว่าทางอำเภอนะครับอำเภอสะเดา
ในอำเภอต้องชี้แจงหน่อยแล้วครับเพราะว่ามันเป็นข่าวแล้วนะฮะ
ยังไงเปิด พื้นที่นะครับเรียนเชิญครับท่านนายอำเภอครับ ค่ะ อืม